ครั้งที่สามสิบสามที่จังหวัดชุมพรกับระนอง
วันนี้ติดตามนะครับผลการแข่งขันได้จากคุณเกิดชัยคุณโท

วันนี้มีหลายชนิดกีฬาที่ทำการแข่งขัน
ก่อนที่จะไปชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับ
ผมมาอยู่ที่อนุสาวรีย์ยุวชนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ที่นี่สร้างเพื่อระลึกถึงเยาวชนนะครับ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ

อนุสาวรีย์ยุวชนทหารที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง

ที่ต้องต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ด้วยความองค์อาจลบกับทหารญี่ปุ่น
และวิรกรรมของยุวชนทหารก็ได้จารึกในประวัติศาสตร์
ถึงคุณความดีที่มีต่อประเทศไทยนะครับ
ที่ร่วมต่อสู้เพื่อแผ่นดินและเก่าขานมาจนในทุกวันนี้

เพื่อให้คนรุ่นใหม่นะครับได้ลำลึกเชิดชูเกียรติต่อวีรบุรุษ

มีน้ำใจนักกีฬาเอื้ออาทรต่อกันของคนในสังคม
ส่วนไฮไลท์การแข่งขันในวันนี้นะครับมาดูที่มวยปั้ม

ที่สนามยิมหนึ่งสถาบันพระศึกษาวิทยาเขตชุมพร
ประเภทฟรีสไตล์ชายน้ำหนักไม่เกิน หกสิบเก้า กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ
เป็นการพบกันของอนุพงศ์เชอรำจากศรีสะเกษนะครับ
ที่เป็นแชมป์เก่าสองสมัยซ้อนดีกรีทีมชาติไทยชุดสีน้ำเงิน
พบกับมนตรีวรรณธาดาจากอุบลราชธานี
สองจังหวัดนี้ถือว่าเป็นคู่ปรับกีฬาชนิดนี้นะครับ
เพราะว่านักกีฬามวยปั้มทีมชาติส่วนใหญ่ก็มาจากสองจังหวัดนี้นะครับ
ซึ่งผลปรากฏว่าเป็นทางด้านอนุพงษ์เชอรำที่ใช้ความแข็งแกร่งไล่ปั้มทำคะแนน
เอาชนะไป สี่ต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สามไปครองได้สำเร็จนะครับ
ส่วนประเภทมวยปั้มฟรีสไตล์หญิงน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบหก กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ
ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของนุสบาบุญมาทนที่ปีที่แล้วอกหักได้แค่เหรียญเงินนะครับ ปีนี้มาดีนะครับ
เอาชนะทิตาพรบัวปฐุมจากกรุงเทพมหานครไป สี่ต่อศูนย์ คะแนน
คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ
ปิดท้ายที่ยกน้ำหนักนะครับวันนี้ชิงเก้าเหรียญทองที่หอประชุมโรงเรียนเมืองหลังสวน

แชมป์เก่าสองสมัยแล้วก็เป็น

ถ้าสแนคยกได้ถึงเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม

น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม

เหรียญเงินเป็นของวิชุดาสุขแก่น
จากกรุงเทพมหานครเหรียญทองแดง
วิภาวันจินดาพรจากสุราธานี

เคลื่อนไหวกีฬาเยาวชนแห่งชาติชุมพร
ละนองเกมนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ
จะมีกีฬาชนิดไหนที่น่าสนใจ